ข้าจะให้ทางเลือกหนึ่งกับพวกเจ้า

หากว่าเจ้ายินยอมแต่งกับหลิวเหวินเจ้า
ข้าจะละเว้นโทษตายให้เจ้า ขอพระทัย ติดตามได้ในคู่วุ่นชุลมุนรัก ทุกวันพุธถึงศุกร์เวลา
เก้าโมงครึ่งและ ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีว